ต่อกันที่คู่รักนักแสดงจากวิกหมอชิดอย่างเปิ้ลและนิว
ที่ได้ควงทายาทตัวน้อยหัวแก้วหัวแหวนคนแรกของเขา
อย่างน้องกาย่าออกงานเป็นครั้งแรก
พร้อมกับได้อัปเดตพัฒนาการของน้องกาย่าให้เราได้ฟังกันด้วย
น่ารักน่าชังสุดเลยนะคะสำหรับน้องกาย่า
ลูกสาวแก้วตาดวงใจคนแรกของคู่รักนักแสดง
ที่มีโอกาสได้ออกสื่อเป็นครั้งแรก
หลังลืมตาดูโลกได้เจ็ดเดือนค่ะ
โดยทั้งคุณพ่อและคุณแม่มือใหม่นะคะ
อัปเดตพัฒนาการของทายาทตัวน้อย
ว่าลูกสาวเป็นเด็กที่เลี้ยงไม่ง่าย

ครอบครัวยังเหิบเพราะว่าเป็นทายาทคนแรกค่ะ
ส่วนงานในวงการนั้นนะคะยังไม่มีติดต่อเข้ามา

อยากรอให้น้องกาย่าโตขึ้นกว่านี้ก่อน
โตเร็วนะครับ ตัวเขายาวขึ้น อืมโตเร็ว
เขามีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยโมโหโกรธอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ค่ะ คว่ำหงายแล้วก็คืบกระดึบกระดึบไป
ข้างหลังก็เหอะค่ะ ลูกคนแรกเนาะ ช่วยกันดูครับ
ก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่ตอนเช้าอะไรอย่างนี้ก็จะผัดกันดู

ทำพ่อกับแม่กันเนอะเด็กเอาไว้ก่อนดีกว่า